เมื่อวานที่เราเล่าให้ฟังเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ทำปืนลั่น
ใส่แฟนสาวจนเสียชีวิตที่สงขลาครับ
แล้วก็คดีไม่จบนะคะถึงแม้ว่าจะมีการชาปนกิจผู้ตายไปแล้วก็ตาม
เพราะว่ามันมีแชทลับออกมานะคะบอกว่าแฟนนุ่มเนี่ย
พาเธอไปให้เพื่อนสิบสี่คนรุมโทรมค่ะญาติญาติก็สงสัยในประเด็นนี้นะคะ
อยากจะให้ตรวจสอบนะคะเรื่องที่นายปัณทัศน์เพชรพิสารหรือว่านายปัน
ทำปืนลั่นใส่น้องกิฟต์นะคะจนเสียชีวิตที่ห้องนอนบ้านของฝ่ายชาย
ยังค้างคาใจว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงแค่ไหนนะคะ
เพราะว่าตำรวจเองก็ต้องหาความจริงเรื่องนี้มาให้ได้เนื่องจากว่าแชทลับ
ซึ่งชายคนนึงชื่อว่าในบอยเนี่ยได้แชทเฟซบุ๊กมาหาเพื่อนของผู้ตายนะคะ
คือน้องกิฟต์เนี่ยนะคะบอกว่าเนี่ย เป็นเพื่อนกับในปันนะคะ
แล้วก็ในปันเนี่ยพาน้องกิ๊บไปให้เพื่อนชายสิบสี่คนรุมโทรมที่บ้านหลังหนึ่งนะคะ
หลังจากนั้นพากลับมายิงที่บ้านนะคะแล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ประเด็นนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ายากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันก็คือว่า
มีการชาปนกิจไปแล้วก็เลยตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยนะคะ
คือตอนที่เขาชนะสูตรไปรอบแรกครับคุณผู้ชมคุณละพรฮะ
คือไปชนะสูตรก็บอกปืนลั่นก็เลยตรวจสอบเฉพาะแผลที่ปืนลั่น
ไม่ได้ไปดูว่าถูกล่วงละเมิดถูกอะไรหรือเปล่า ใช่ก็ไม่มีใครนึกถึงประเด็นนี้
แล้วเผาแล้วไง เผาไปแล้วแล้วแชทนี้ถึงมา
ก็ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะคะตำรวจตอนนี้ต้องใช้วิธีไปตรวจสอบบ้านของในปัน
แล้วก็เก็บหลักฐานในห้องนอนที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โดยให้ในปันจำลองเหตุการณ์ทำปืนลั่นใส่น้องกิฟต
เพื่อตรวจวิถีกระสุนหาความเชื่อมโยงว่าเป็นเหตุปืนลั่นหรือเปล่า
ส่วนผลการตรวจสอบกลไกปืนนั้นยังไม่ออกมานะคะ
ส่วนประเด็นแชทลับเนี่ยทางชุดสืบสวนภาคเก้าลงพื้นที่ไปสอบสวนญาติของน้องกิฟต์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่พบความเชื่อมโยงว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าไม่สามารถตามตัวคนที่ส่งแชทลับมาได้
คนส่งแชทลับเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ยากต่อการที่จะตรวจสอบนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับแม่ของน้องกิฟต์ค่ะ
ซึ่งยืนยันว่าการตายของลูกสาวอาจไม่ใช่อุบัติเหตุ
ส่วนเรื่องการถูกรุมโทรมนั้นแม่น้องกิ๊บบอกตกใจนะ
พอรู้เรื่องนี้ตกใจมากแล้วใจก็ไม่อยากจะเชื่อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเธอยอมไม่ได้ก็จะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
บอกด้วยว่าคดีนี้ทางครอบครัวขอตั้งข้อสงสัย
เพราะว่าคำให้การของในปันนั้นส่อมีพิรุธค่ะ
แม่บอกว่าอย่างเช่นเอาปืนมาขัดทำไมต้องใส่กระสุน
แล้วตอนเอาปืนไปเก็บทำไมหันปากกระบอกปืนมาที่น้องกิฟต

ซึ่งในปันเองถ้าเช็คปืนดูปืนแบบนี้ก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดี
ไม่ควรหันกระบอกปืนไปทางคนอื่น
ข้อสุดท้ายที่อ้างว่าแมกกาซีนไม่แน่น

นั่นหมายความว่ามีการขึ้นลำปืนไว้แล้วหรือเปล่า
นี่ค่ะแม่ก็บอกว่าคนตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้
ส่วนคนที่ยังอยู่นั้นจะพูดอะไรอ้างอะไรก็ทำได้หมดค่ะ แม่ไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าจะถูกปืนลั่นค่ะ เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามา
ความสะอาดปืนแล้วก็ใส่ไว้กระสุนไว้ทำไมคะ เออแล้วก็คนสูงลูกสาวนอนอยู่เตี้ยนอนอยู่ ที่ต่ำมันจะโดนได้ไง เออไม่ ถ้าไม่ ปักใจยิง จริงๆ อืม อืม อืมคือเราไม่เชื่อว่า จะเป็น ปืนลั่นอืม ครับก่อนหน้านี้ครับมันมี มันมีข้อความ
เขาต่อว่าลูกสาวว่าไปนอนกับคนอื่นบ้าง
ไปมีขอโทษนะไปมีชู้บ้าง
อันนี้แม่ยืนยันว่าลูกสาวไม่เคยมี
ไม่เคยมีค่ะเพราะว่ากลับมาก็มานอนที่บ้านไม่ได้ไปไหน

นี่แหละค่ะต้องรอตำรวจเลยตอนนี้ค่ะ

หรือเรื่องของแชทลับที่ยังหาต้นต่อไม่พบนะคะ
ตำรวจยืนยันว่าต้องปิดคดีนี้ให้ได้
เพื่อความเป็นธรรมนะคะต่อผู้ตายแล้วก็ต่อครอบครัวด้วยค่ะ